งานประติมากรรมตกแต่งพระเมรุมาตรที่ใช้ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในแต่ละชั้นเป็นไปอย่างสมพระเกียรติค่ะ
และตามหลักโบราณราชประเพณีของพระมหากษัตริย์ไทยในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์และแนวคิดคติไตรภูมิตามคัมภีร์พุทธศาสนา
การออกแบบพระเมรุมาตรของนายก่อเกียรติทองผุดนายช่างศิลปกรรมสำนักสถาปัตยกรรมกรมศิลปากรยังต้องการแสดงให้เห็นถึงความเป็นทิพยสถานและสะท้อนแนวคิด
ตามคติความเชื่อเรื่องพระมหากษัตริย์เปรียบเสมือนสมมุติเทพอวตารลงมาจากสวรรค์หรือเขาพระสุเมน
ชาลาทั้งสี่ชั้นของพระเมรุมาตรมีงานประติมากรรมตกแต่งที่แตกต่างกันออกไป
เพื่อจำลองให้พระเมรุมาตรเปรียบเสมือนเขาพระสุเมนซึ่งเป็นศูนย์กลางของจักรวาล
โดยชั้นชาลาที่สามเป็นที่วางของบุษบกสร้างสี่ด้านซึ่งเป็นที่นั่งของพระสงฆ์
ที่จะสวดพระอภิธรรมขณะประกอบพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ซึ่งรูปแบบประติมากรรมเทวดาครั้งนี้แตกต่างจากในอดีต เพราะมีความเหมือนจริง มีกล้ามเนื้อ ลวดลายประดับเป็นศิลปะทวาราวดี ศรีวิชัย อยุธยา และรัตนโกสินทร์
ส่วนบันไดเป็นพญานาคห้าเศียรรูปแบบเหมือนบันไดนาคทางขึ้นพระพุทธบาทสระบุรี
มีเทพนม ยี่สิบแปด องค์ และครุฑยุดนาค ยี่สิบแปด องค์ ประดับฐานรับบุษบก และในชั้นบุษบกประธาน เป็นที่ตั้งพระโกศจันทร์และพระจิตกาธาน ประดิษฐานพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ราวบันไดเป็นพญานาคเจ็ดเศียรแบบจำแลงหน้าเหมือนมนุษย์
มีประติมากรรมคุณทองแดงและคุณโจโฉฆ่าไปในอิริยาบถนั่งสี่ขาตั้งอยู่ด้านข้างพระจิตกาธาน
และประดับฉากบังเพลิง สีชมพู อมทอง อมขาว โดยนายมนเทียนชูเสือหึง รักษาการจิตรกรรมชำนาญการ กลุ่มจิตรกรรม สำนักช่างสิบหมู่ กรมศิลปากร
ได้วาดภาพด้านหน้าฉากบังเพลิงทั้งสี่ทิศด้วยเรื่องราวของนารายอวตารฉบับพระราชนิพนธ์รัชกาลที่หกจำนวนแปดปาง
โดยมีกลุ่มเทวดามาร่วมยินดีและรับกลับสู่สวงสวรรค์
โดยทิศเหนือเป็นปางที่สองกุรมาวตารเป็นเต่าทอง
ปางที่หนึ่งมัสยาวตานเป็นปลากรายทอง
ด้านล่างเป็นโครงการพระราชดำริหมวดน้ำสี่โครงการ
ทิศตะวันออกปางที่สี่ นวสิงหาวตารเป็นนรสิงห์ครึ่งคน
ปางที่สาม วราหาวตาร เป็นหมูป่าเอกเขี้ยวเพชร
และโครงการพระราชดำริหมวดดิน สี่ โครงการ
ทิศใต้ปางที่เจ็ด รามาวตาร เป็นพระรามในรามเกียรติ์

ปรสุมาวตาร เป็นพรามชื่อปรสุราม ถือขวาน
และโครงการพระราชดำริหมวดไฟ สี่ โครงการ
และทิศตะวันตก ปางที่สิบ กัลยาวตาร เป็นบุรุษขี่ม้าขาว
ปางที่แปดกฤษณาวตารเป็นพระกฤษณะ
และโครงการพระราชดำริหมวดลม สี่ โครงการ
ส่วนด้านหลังฉากบังเพลิงทั้งสี่ทิศเขียนดอกไม้ทิพย์และดอกไม้มงคล
มาเรียงร้อยผูกเป็นลวดลายเพื่อเทิดพระเกียรติและสักการะในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พร้อมอัญเชิญพระปรมาภิไธยย่อ พอปร ประดับด้วยดอกดาวเรืองสีเหลือง
ดอกไม้ประจำรัชกาลที่เก้าและลวดลายเฟื่อง
พระเมรุมาตรในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ถือเป็นสถาปัตยกรรมของแผ่นดินไทยที่ยิ่งใหญ่และมีความวิจิตรงดงามมากที่สุด